อย่างที่เกริ่นไปตั้งแต่ต้นรายการคุณผู้ชมฮะอยู่ในพื้นที่ไหน
สภาพอากาศเป็นอย่างไรบอกต่อกันมาหน่อยนะครับ
เราตรวจสอบคุณภาพอากาศให้คุณผู้ชมได้ทราบกันก่อนเลย
เช้านี้ใครไม่อาบน้ำบ้างยกมือขึ้นหน่อย
เพราะว่าอากาศมันเย็นน้ำมันเย็นเหลือเกินอาบไม่ไหว
นะฮะอากาศเย็นจริงช่วงนี้นะครับบ้านเราเนี่ยนะครับทั้งกรุงเทพมหานครและปริมณฑล
อุณหภูมิต่ำสุดเมื่อเช้านี้ประมาณสักหกโมงเช้าเจ็ดโมงเช้า
ได้อยู่ที่ประมาณ สิบหกถึงสิบเจ็ด องศาเซลเซียส

ดิฉันวัดตื่นมาสายหน่อย ก็อาจจะวัดได้ประมาณ ยี่สิบ สิบเก้า ยี่สิบ องศาครับ
ของผมสิบแปดองศาที่เขตหลักสี่ในช่วงเจ็ดโมงเช้า
คุณผู้ชมอุณหภูมิบ้านท่านเป็นอย่างไรบอกต่อกันมาหน่อยนะฮะ
เพราะบ้านเราอย่างที่บอกนะครับว่ามวลอากาศเย็นจากประเทศจีนระลอกใหม่เนี่ย
มันแผ่ลงมาปกคลุมบ้านเรามาตั้งแต่เหนืออีสาน
จนกระทั่งมาถึงภาคกลางแล้วก็ภาคใต้ตอนบนด้วยนะครับ
ดังนั้นช่วงนี้ฟ้าที่ครึ้มเป็นเมฆแล้วก็เป็นหมอกนะฮะไม่ใช่ฝุ่นนะ
เพราะว่าฝุ่นมันถูกลมแรงพัดไปแล้ว
ดังนั้นช่วงนี้นะครับตอนเช้าตอนค่ำอากาศเย็นหลายพื้นที่
แต่ตอนกลางวันถามว่าร้อนอยู่ไหมยังร้อนอยู่
อุณหภูมิสูงสุดอยู่ที่ประมาณสัก ยี่สิบเก้าถึงสามสิบ องศาเซลเซียส
แต่ถ้าถามถึงภาคใต้ภาคใต้ยังมีมรสุมตะวันออกเชียงเหนือ
พัดปกคลุมภาคใต้และอ่าวไทยอยู่นะครับ
ดังนั้นภาคใต้อาจจะเจอคลื่นลมแรงอยู่นะครับ
ต้องรับฟังคำเตือนจากทางหน่วยงานราชการด้วย
คลื่นสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
เรือเล็กควรจะงดออกจากฝั่งไปก่อนนะครับ
แล้วก็ถามว่าหนาวนี้มันหนาวสุดท้ายหรือยัง
การกันว่าลมหนาวแรงในเดือนนี้น่าจะหมดแล้ว
ถ้ารออีกทีอาจจะต้องรอลุ้นกันกุมภาพันธ์

ถ้าอากาศเย็นจากจีนมานะมันจะมาอีกนะฮะ
ก็จะทำให้อุณหภูมิในช่วงต้นเดือนกุมภาพันธ์
อาจจะลดลงอยู่บ้างนะครับ
นี่ก็อุณหภูมิต่างๆในพื้นที่กรุงเทพมหานครเห็นไหม
องศาพรุ่งนี้ยัง สิบเจ็ด อยู่ในตอนเช้านะฮะ
แล้วก็ไล่ไป สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบเอ็ด จนถึงปลายสัปดาห์นะครับ
ส่วนวันที่ ยี่สิบถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้นะครับ
อาจจะมีการก่อตัวของพายุลูกแรกของปีนี้

จะกระทบต่อบ้านเราหรือไม่อย่างไรนะครับ
ก็ต้องรอติดตามช่วงใกล้หน่อยนะฮะ
เราจะมีคำเตือนให้คุณผู้ชมได้ทราบกันอีกครั้ง
จากการคาดการณ์สภาพอากาศนะครับของหน่วยงานต่างๆ
ถ้าเขาคาดการณ์มาว่าพายุลูกนี้มีผลกระทบอย่างไร

เพราะฉะนั้นตอนนี้นะคะแต่ละพื้นที่ดูสภาพอากาศว่า

บอกพิกัดมาด้วยนะคะว่าชมอยู่ที่ไหนแล้วก็อุณหภูมิตอนนี้อยู่ที่เท่าไหร่นะคะ